คุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะก็หวาดเสียวเหมือนกันค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรถคันหนึ่งเนี่ยนะคะ
เป็นกระบะเสียหลักหลุดโค้งมาไปเฉียวรถคันหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นพุ่งเข้าไปในบ้านมีรถจอดอยู่อีกสองคัน
ชนจนพังเสียหายเลยค่ะ ครับ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นเสียงชนอย่างอื่นมา
แล้วก็มาพุ่งชนรถในบ้านสองคนเนี่ย นี่ฮะแล้วคนในบ้านนะ
ตอนนั้นได้ยินเสียงก็ตกออกตกใจรีบออกมาดูเลยนะฮะ
พื้นที่บ้านของเขาอะนะฮะ ใช่ค่ะนี่คือที่อำเภอศรีมหาโพธิ
ปราจีนบุรีนะคะรถกระบะคันนี้คุณผู้ชมทะเบียนปราจีนบุรี
เขาเสียหลักหลุดโค้งมาแล้วก็พุ่งเข้ามาในตัวบ้าน
รถที่จอดอยู่ในบ้านสองคันเนี่ยพังนะคือคนในบ้านตกใจ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ก่อนที่จะมาถึงจุดตรงนี้เขาไปชนคันอื่นมาก่อนหน้าแล้ว
เพราะว่าตรงริมถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเก้า ท่าตูมมุ่งหน้านิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ เนี่ยนะคะ
ก็อยู่ใกล้กับบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละเจอรถมาสด้าถูกเฉียวบริเวณท้ายเนี่ย
ก็ได้รับความเสียหายคันหนึ่งเจ้าของมัสด้าเนี่ยบอกนะ
บอกว่าตอนนั้นจอดรถจะลงไปซื้อข้าวไม่ถึงห้านาทีเลย
มีกระบะคันนี้เสียหลักมาชนจนรถกระเด็นไปจากจุดเดิมสักสิบเมตร
แล้วกระบะคันนี้ค่ะก็พุ่งไปชนในบ้านที่มีรถจอดอยู่สองคัน
ทีนี้ตำรวจต้องคุมตัวคนขับกระบะไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปให้ชดใช้ค่าเสียหายค่าซ่อมรถด้วยนะคะ ครับ